มาดูเรื่องที่ช็อกความรู้สึกคนไทยอีกแล้ว
อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมด้านหลังของเรา
แม่ บุกกมทสิทธิ ถอนคดีห้ามหมอพรทิพย์จ้อสื่อ
อืม เมื่อวานได้ดูไหม?
ดู ดูแล้วก็แล้วก็พยายามทำความเข้าใจไป

คืออย่างนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะ
คุณแม่ของคุณแตงโมแล้วก็ทนายเดชา
ไปที่คณะกรรมการสิทธิคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชน
ของวุฒิสภาแต่ไม่ได้เจอกับคุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะ
เจอกับตัวประธานก็คือคุณสมชายแสวงการ

ก่อนที่จะนั่งลงเนี่ยนะคะก็ได้บอกคุณสมชายบอกว่า
แม่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะเรื่องของการที่มีคนมายื่น
กรรมธิการชุดนี้ ให้มาดูแลเรื่อง

คุณสมชายเปิดไทม์ไลน์เลยค่ะวันที่เจ็ดมีนา
แม่จำได้ไหมแม่ให้ทนายกฤษณะโทรมา
แล้วมีคุณตานเป็นหลานของคุณแม่คุยด้วย
ตอนนั้นเปิดสปิ๊กเกอร์โฟนกันคุณแม่เป็นคนคุยกับผมเอง
ตอนนั้นคุยกันแบบไม่มีลายลักษณอักษร

ถ้าจะยื่นเรื่องเข้าสู่ชุดคณะกรรมธิการ
ต้องมีการยื่นเรื่องมีหัวหนังสือ
มีเลขที่หนังสือเป็นลายลักษณอักษร อ่า
แล้วคนที่ร่างหนังสือให้แม่ก็คือคุณกฤษณะ

งั้นแม่ก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดเป็นความผิดของแม่เองแล้วกัน

วันนี้เอาสรุปแบบว่าแม่มาถอนคดีนี้ออกจาก

นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้คุณแม่เปิดรัฐธรรมนูลด้วย

เปิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบอกว่า
คณะกรรมการในชุดนี้

ไปแทรกแซงการทำงานเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า แล้วคุณแม่ก็นั่งอ่านให้คุณสมชายฟังข้างๆเลยนะ อืมค่ะ คุณสมชายก็ต้องตั้งใจฟังนะคะสื่อก็จะฟังด้วยค่ะคุณผู้ชมทีนี้นอกจากเปิดรัฐธรรมนูญอ่านให้คุณสมชายฟังแล้วเนี่ยนะคะ ครับ
คุณแม่มีการยื่นเอกสารเป็นลายลักษณอักษรเลยนะคะ
ใจความในเอกสารฉบับนั้นระบุบอกว่า
มีคณะกรรมธิการบางคน
เข้ามาก้าวไก่การทำงานของตำรวจ
โดยเฉพาะได้มีการสั่งให้สอบผู้เชี่ยวชาญ
และนำพยานเข้าเครื่องจับเท็จ
มีคณะกรรมธิการบางคน
นำผลชนะสูตรพลิกศพของแตงโมออกมาเปิดเผยโดยไม่ได้รับอนุญาต
คณะกรรมธิการบางคนให้สัมภาษณ์ในธรรมนองดิสเครดิตการทำงานของตำรวจและแพทย์นิติเวช
ทำให้ประชาชนสับสนมีการด่าทอตำรวจ
กล่าวหาว่าตำรวจเตะถวงไม่ยอมส่งศพ

แม่พูดไปพูดมาตอนแรกบอกคณะกรรมธิการบางคน
พูดไปพูดมาชื่อคุณหญิงหมอหลุดออกมาเลย อืม

แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
สมาชิกวุฒิสภาในฐานะคณะกรรมธิการชุดนี้
มีการใช้อำนาจเข้าไปแทรกแสงการทำงานของตำรวจ
จนตำรวจถูกย่ำยีเกียรติ

จนทำให้ตำรวจเสื่อมเสียชื่อเสียง
รวมทั้งคุณหญิงหมอพรทิพย์นี่นะ
ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนมากเกินไป
มีการนำเรื่องผลการชนะสูตรพลิกศพของลูกสาว

ทั้งที่ผลการชนะสูตรบางส่วน
คือความลับในสำนวนคดี บางช่วงของการแถลงข่าวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสื่อก็พยายามซักถามด้วยนะคะว่าเอ๊ะต้องการหรือไม่ต้องการให้คุณหญิงหมอพรทิพย์
เนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวถ้าเกิดไม่ต้องการให้คุณหญิงหมอพรทิพย์เข้ามายุ่งเกี่ยวเนี่ยคือคุณต้องการที่จะปกป้องตำรวจใช่หรือ

ปกป้องตำรวจนะคะแต่ไม่ชอบที่คุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ย

โอ้แสดงว่านี่เหตุผลเดียวกับตอนที่คุณแม่ตำหนิทนายกฤษณะเลยนะ

เป็นการก้าวไก่ตำรวจ ซึ่งตำรวจเขาได้ทำงานไว้แล้ว
สำเร็จเรียบร้อยไปแล้วหลายเรื่องมากๆเกือบจะจบแล้ว
แล้วคุณหมอเนี่ยเข้ามาเพิ่งเข้ามา
ทำให้ให้ตำรวจเนี่ยเขาเขาเหนื่อยบอกตรงว่าคุณแม่เห็นแล้วก็เหนื่อยแทน
เขาทำงานคดีน้องโมนี่เขาเหนื่อยมากเลยนะ

ณเวลานี้เนี่ย จบแล้วเรื่องนิติเวช
สำหรับคุณหมอเนี่ยจบแล้ว
ก็ไม่ต้องตรวจอะไรอีกแล้วใช่ไหมคะ?

ไม่มีงานอะไรให้คุณหมอทำอีกแล้วค่ะ

เรายังจบไม่ได้สิคะในฐานะ
เราเป็นประชาชนเราเป็นสื่อมวลชน

เราก็ต้องเฝ้าสังเกตการณ์ต่อไป

ลูกสาวเนี่ยไปปัสสาวะท้ายเรือจริงหรือเปล่า

ขนาดดอมเป็นคนอื่นดอมยังอยากรู้เลยอะ ผม
ผมตอบให้แต่เป็นการตอบแทน

เมื่อคืนผมดูรายการรายการหนึ่งนะฮะ

รายการอะไรนะดราม่าวันนี้
ทนายเดชาบอกเขากับแม่รู้หมดแล้ว

พวกคุณพวกคุณพวกคุณสื่อมวลชน

ผมมีหน้าที่ทำงานนี่ที่นั่งคู่กันเนี่ย

แค่นั้นผมผมรู้กันหมดแล้วในสำนวนคดีอะ

ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องพี่เบิร์ตที่แม่ไม่สบายใจ

แม่บอกว่าวันนี้เนี่ยแม่มายื่นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษร

ออกจากชุดคณะกรรมธิการ
สิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาชุดนี้แล้วเนี่ย

ให้คณะกรรมธิการชุดนี้ตรวจสอบ

แม่กังวลว่าคนอื่นจะมายื่นอีกได้ไหม

ถึงแม่ถอนไปแล้วคนอื่นยื่นมา
เพราะว่าช่วงเช้าก่อนที่จะมาเป็นภาพนี้

ให้คณะกรรมธิการชุดนี้ตรวจสอบต่อนะคะ

มายื่นที่นี่ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่มีรายชื่อที่คุณแม่บอกว่า
ถอดถอนจากการเป็นผู้สังเกตการ

คุณเต๊ะสัตวรรษเศรษฐกร

ตอนที่มีการผ่าผ่าศพจำได้ไหมคะ ครับ อืม

อ้าวแล้วคุณเต๊ะไปถอนเขาทำไมอะ
รู้ไหมคะงั้นฟังคำตอบแล้วเซอร์ไพรส์มากเลยอะ

คุณแม่บอกว่าจริงไม่เคยรู้จักกับคุณเต้มาก่อนนะ
ไม่เคยมอบอำนาจให้คุณเต๊ะไปร่วมสังเกตการณ์ด้วย

ไม่ได้รับมอบอำนาจจากครอบครัว
แต่คุณเต๊ะเนี่ยสนิทกับอาจารย์ทงชัยผู้ดูแลโบสถ์

เออสรุปคุณเต้ก็โดน แล้วไง แนะนำ
แนะนำให้แม่ให้ให้คุณเต๊ะเข้าไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
เฮ้ย มันใช่งั้นจริงเหรอ?
อันนี้ผมสงสัยในฐานะสื่อมวลชนนะ

ว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ท่านเคยบอกว่ากับการที่ใครจะเข้าไปสังเกตการณ์ในผ่า

ต้องได้รับการอนุญาตเป็นลายลักษณอักษรนะคะ
นี่ค่ะคุณเต๊ะเขาก็ได้รับอนุญาตไง

ผมยังจำได้ในข่าวตอนนั้นเขาใช้ไอดีของคุณเต๊บอกว่า
เป็นตัวแทนฝั่งครอบครัว ของคุณ ของคุณพ่อ
แล้วคุณแม่ไม่รู้
ไม่แน่คุณแม่อาจจะเซ็นไปอย่างนั้นเอง

ครับ ดอมคุณผู้ชมจำคำนี้ไว้นะคะ

คดีนี้ออกจากชุดคณะกรรมธิการชุดนี้
แม่ยังเชื่อมั่นในกระบวนการสอบสวนของตำรวจทุกอย่าง
เพราะทำทุกอย่างดีมาตลอด

ไม่อยากให้คนอื่นคนอื่นคนอื่น

มาทำคดีให้สะดุด นี่เราพวกเรากำลังทำให้คดีสะดุดอยู่ใช่ ไหม ครับ เออ อืม ยืนยันว่า ไม่ขอเคลียร์หรือพูด
คุยกับหมอพรทิพย์อีกแล้วนะคะคุณสมชายแสวงการประธานคณะกรรมธิการชุดนี้บอกว่าไง

ถึงแม้ว่าจะเป็นคณะกรรมธิการชุดนี้
ก็ไม่อยากให้มายุ่งในคดีนี้แล้ว

ระบุชื่อคนใดคนหนึ่งบอกว่า

มันไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ย
จะมีการพิจารณาคดีของคุณแตงโม

นิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขา
มายื่นเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะพิจารณารวบไปเลย
ว่ากรณีที่แม่ยื่นถอดถอนคดีนี้

แล้วกรณีของทนายนกเขาที่ไปยื่นเนี่ย

ฟังจากตัวคุณสมชายแสวงการเนี่ย

เพราะเป็นคดีที่สาธารณชน

ต่อให้แม่ซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรงบอกว่า

หรือตรวจสอบของคณะกรรมธิการชุดนี้แล้ว

เขายังสามารถเดินหน้าต่อได้นะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอสัปดาห์หน้านะคะ
คณะกรรมธิการชุดนี้จะพิจารณากัน

คุณแม่พนิดาเนี่ยจะบอกนะว่า
หลังจากนี้ไม่ขอเคลียร์กับคุณหมอพรทิพย์แล้ว

คุณหญิงหมอบอกว่าไม่สนใจหรอกนะ
ที่คุณแม่พนิดามาต่อว่าท่าน

คุณหญิงหมออยากจะตำหนิสื่อครับ

ไม่ค่อยอยากเจอคนแบบนี้

ท่านไม่ถนัดเจอคนแบบนี้ แต่

แล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

คุณหญิงหมอบอกว่าไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด

เพราะเป็นมติของกรรมธิการ
ส่วนเรื่องการผ่ารอบสองส่วนตัวก็ไม่ทราบว่า

แต่คนที่พาศพคุณตังโม

ซึ่งตอนนั้นยังเป็นทีมของทนายกฤษณะอยู่นะ ฮะ
หลังจากนั้นกระทรวงยุติธรรมและกรรมธิการ
ก็ให้คุณหญิงพรทิพย์ไปร่วมสังเกตการณ์
ซึ่งไม่ใช่มาจากเธอแน่นอน

เพราะตอนแรกจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชม

คุณหญิงหมอเนี่ยอธิบายเองด้วยซ้ำว่า

เออหากผลชนสูตรรอบแรกเนี่ยมันละเอียดอยู่แล้ว
ทีนี้พอถามว่าคุณหญิงหมอ
คุณหญิงหมออยากจะเคลียร์กับคุณแม่แตงโมหรือเปล่า
คุณหญิงหมอบอกต้องตั้งคำถามว่า
คนที่อยากคุยแต่ออกมาด่าผ่านสื่อแบบนี้
แล้วไปพูดคุยกันมันจะได้อะไร
ส่วนตัวเองไม่ค่อยคุ้นกับวัฒนธรรมแบบนี้
ไม่คุ้นกับวัฒนธรรมที่มาด่ากันแบบนี้

ควรจะเคลียร์กันนอกรอบตั้งแต่ตอนแรกไปเลย

แต่ทุกคนรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร
ดังนั้นการที่แม่ตังโมมาถอนคำร้องออกจากกรรมาธิการ
รวมถึงไม่ต้องการให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับคดี

เพราะในชีวิตจริงท่านบอกท่านก็เจออะไรแปลกแบบนี้มาเยอะแหละ

ส่วนตัวท่านเองไม่อยากเสียเวลากับอะไรที่ทำไปแล้ว
มันก็ไม่ดีขึ้นท่านว่าแบบนั้น

คุณหญิงหมอพรทิพย์ไปย่ำยีศักดิ์ศรีของตำรวจ

คนที่มีการศึกษามีคุณธรรม

ไม่ได้พูดแบบนี้ท่านก็ขอตอบแค่นี้ละกัน

อย่ามาเสี่ยมให้ท่านกับคุณแม่พนิดาเนี่ยต้องมาเจอกันอีกเลย
คุณหญิงหมอบอกไม่ถนัดกับคนแบบนี้
เออแต่ก็ไม่ได้ลงลึกนะครับว่าเป็นคนแบบไหน
หลังจากนี้ ท่านจะทำงานตามหน้าที่

เพราะท่านก็ทำตามหน้าที่ต่อให้ดีที่สุด

ผมนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยขอใช้สิทธิ์พาดพิง
โดนพาดพิงเฉย ใช้สิทธิ์พาดพิงฮะ
ทนายกิจสนะบอกเลยบอกว่า
ผมงงพี่ผมงงเพราะว่า
ตอนแรกแม่นี่แหละเป็นคนที่บอกว่า
แม่ไว้ใจคุณหญิงหมอพรทิพย์ เออ

มาฟังหลังจากแม่ให้สัมภาษณ์นะครับ
หลงผิดไปเชื่อทนายกิจสนะ
ทำให้ลงนามในเอกสารแต่งตั้ง

ทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยยืนยันว่าแม่รู้เรื่องทั้งหมดพี่
แม่จะมาบอกว่าแม่ไม่รู้เรื่องไม่ได้
เพราะก่อนจะไปยื่นหนังสือก็พูดก็คุยปรึกษากับแม่มาก่อนแล้ว
ว่าจะเข้าไปหาคุณหญิงหมอพรทิพย์ให้มาช่วยคดีนี้นะ
และแม่ก็เคยพูดว่าแม่ชอบคุณหญิงหมอพรทิพย์
ต้องการให้คุณหญิงหมอเข้ามาช่วยนะฮะ
แล้วจู่แม่มาบอกว่าแม่ไม่เคยพูดไม่รู้ไม่เห็นแบบนี้
ไม่ได้นะฮะทนายกฤษณะบอกแบบนั้นนะฮะ
คือถ้าไม่เห็นด้วยแม่ควรจะค้านตั้งแต่แรก
มาค้านอะไรตอนนี้อ้าวลองฟังเสียงทนายกฤษณะหน่อยฮะ ผมก็ตกใจผมก็บอกอ้าวทำไมจะไปถอนทำไม เพราะว่าตอนแรกคุณแม่ก็เห็นด้วยกับผม
อยู่แล้วทำไมแล้วคุณแม่ก็มาบอกว่า คุณแม่อ่านไม่ถี่ถ้วน
โอ้ยไม่ได้จบง่ายแล้วเหรอเรื่องนี้
คือฟังคุณสมชายแสวงการเมื่อวานนี้
ตอนที่รับหนังสือจากแม่คุณสมชายพูดชัดเจนเลยนะคะ
ว่าคนที่ยกหูหาคุณสมชายคือคุณกฤษณะใช่
แต่คนที่คุยกับคุณสมชายเนี่ยคือคุณแม่นะคะ

อ้าว ฟังทนายกฤษณะต่อหน่อย
เมื่อกี้กำลังกำลังจะเข้า
เข้า ของขึ้นเหรอ?
ทนายกิจสนะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวแบบนี้บอกว่า
ต่อมาพอคุณแม่ทราบว่า
ทราบข่าวว่าเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้

เหรอ อยากจะให้รู้ว่าแม่พูดว่าไง
แม่ถามทนายกฤษณะในสายโทรศัพท์บอกว่า
ฮะ คำว่าแฉแปลว่าอะไรครับ
แฉแปลว่าเปิดเผยเรื่องที่ไม่ดีของคนคนหนึ่ง
แม่ใช้คำพูดเองถามทนายกฤษณะบอกจะแฉแม่เหรอ
ทนายกิจสนะตอบแม่กลับไปว่าน่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อน
จากนั้นนะคุณผู้ชมก็มีการไปคุยกันเคลียร์กันนะฮะ
และทนายกิจสนะออกมาพูดบอกว่า
จะไม่มีการแฉอะไรแล้วทั้งนั้นยังให้ความเคารพคุณแม่เหมือนเดิม
แต่เมื่อสักครู่ที่เราเปิดเสียงให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย

ทนายกฤษณะบอกผมก็มีความลับอยู่เหมือนกัน

ถ้าเปิดเผยออกมาก็อยู่กันไม่ได้เหมือนกันนะ
อืมนะฮะ
ซับซ้อนซับซ้อนทั้งในคดีนอกคดีเลย
รู้สึกปวดหัว
หัวจะปวด แม่วันนี้มีอะไรจะเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ